มีเหตุสลดใจเกิดขึ้นรถเก๋งหลับในพุ่งใส่ร้านไก่ย่าง
ปรากฏว่าชนข้าวของก็จะกระจายคนขายตายคาที่ฮะ

เต็มเลยและคนขายไก่ปิ้งไก่ส้มตำข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่างเนี่ย
อยู่หน้าร้านพอดีเหตุการณ์นี้มองทันไหม
วีออสโตโยต้าวีออสพุ่งชนเต็มเต็มร้านไก่ย่างส้มตำ
ถนนเชียงเชียงรายเชียงใหม่อยู่ตำบลป่าโป่บ้านโป่งนะฮะ
ขออภัยตำบลบ้านโป่งอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงราย
ข้าวของกระจัดกระจายเต็มท้องถนนไปหมด
แล้วรถเนี่ยกว่าจะไปจอดเนี่ยไม่ได้จอดเองด้วยนะ
เหมือนไม่ได้เหยียบเบรกเลยฮะเพราะว่าไปหยุดเพราะว่ามีรถอยู่ข้างหน้า
ดังนั้นไปชนรถกระบะอีกสองคันฮะเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้น
ผู้เคาะร้ายคือคุณลุงอินตานวลคำมาเป็นพ่อค้าขายไก่ย่างส้มตำ
สภาพศพเนี่ยศีรษะแตกเป็นแผลชะกันแขนขาหักกระเจิดกระเจิงหมดเลยฮะ
เลือดไหลนองเต็มพื้นตำรวจภูทรเวียงป่าเป้าก็มาตรวจสอบ
คนขับชื่อว่านายพินิษฐ์นายพินิษฐ์เนี่ยอายุสี่สิบสองปีนายพินิษฐ์เป็นชาวอำเภอ
ดอยหลวงจังหวัดเชียงรายมาพร้อมกับลูกชายสี่ขวบมาพร้อมกับลูกชาย
พร้อมกับภรรยาตั้งใจจะกลับไปที่จังหวัดเชียงใหม่จากเชียงรายจะไปเชียงใหม่ฮะ
แต่ปรากฏว่าเกิดการหลับในซะก่อนทำให้ไปพุ่งชนร้านไก่ย่างครั้งนี้
และตัวนายพินิษฐ์ลูกเมียก็บาดเจ็บด้วยนะครับแต่ว่าเบื้องต้นเข้าใจว่าไม่ได้ตั้งใจ
เข้าใจว่าเป็นการหลับในแต่เมื่อชนคนตายดังนั้นมีความผิด
เจ้าหน้าที่ตั้งข้อหานายพินิจเนี่ยฐานขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ชีวิตครับ